สองมือล้วงกระเป๋าสองเท้าก้าวเข้ามาโยมหน้าเรือพนมพระของวัด
หนองหอย มีไม่ว่าจะเป็นพระอุปคุตพระศรีวลีพระสังกั
อย่าลืมโยมอย่าลืมอย่าลืมอย่าลืมใส่บาตรด้วยหลาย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
สองมือล้วงกระเป๋าสองเท้าก้าวเข้ามาโยม หน้าเรือพนมพระของวัดหนองหอย
มีไม่ว่าจะเป็นพระอุปคุตพระศรีวลีพระสังกัจจายพระประจำวันเกิดบาทใบใหญ่ให้ใจให้ใจทางไหนอย่าไปแลกกัน

สองเท้าก้าวเข้ามาโยม หน้าเรือพนมพระของวัดหนองหอย
มีไม่ว่าจะเป็นพระอุปคุตพระศรีวลีพระสังกัจจายพระประจำวันเกิดบาทใบใหญ่
ไอ้แกให้ใจสั่งไหนอย่าแกเล่นกัน

เพลง
สองมือลูกกระเป๋าสองเท้าเก้าคมายุม
สองมือล้วงกระเป๋าสองเท้าก้าวเข้ามาโยม
หน้าเรือพนมพระของวัดหนองหอย
มีไม่ว่าจะเป็นพระอุปคุตพระศรีวลีพระสังกัจจายพระประจำวันเกิดบาทใบใหญ่ไอ้แกให้ใจต่างไหนอย่างแรกกัน
อย่าลืมโยมอย่าลืมอย่าลืมอย่าลืมใส่บาตรด้วย

นี่แหละครั้งแรกในชีวิต สุดยอด จัดสุดยอดเลย
โปรดติดตามตอนต่อไป
โปรดติดตามต่อไป